ก็บอกว่าเล่นกับอะไรก็เล่นได้
แต่อย่าเล่นกับความเชื่อความศรัทธาของคน
ไปตัดต่อเอาใบหน้าของตัวเองเนี่ย
ไปใส่แทนหน้าของย่าโม
ย่าโมเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เคารพสัทธาของลูกหลาน

สองมือกราบลงแทบตรงเหนืออาจ

รายที่สองชื่อว่าการฮาเวิร์ส

เขาเล่นกับความรู้สึกของลูกหลานชาวย่าโม
ไปเอาภาพของตัวเองใบหน้าของตัวเองตัดต่อ
แล้วไปแปะใส่ใบหน้าแทนใบหน้าย่าโม
หรือใบหน้าของเท้าสุระนารี
แล้วเนี่ยค่ะซึ่งท่านเป็นวีรสตรีผู้กรอบกู้

เรื่องนี้แน่นอนพอมันปรากฏออกไป

ลูกหลานชาวย่าโมลูกหลานชาวโคราช
เขาไม่สบายใจเขาไม่พอใจค่ะ

คุณรัตติยารัตนอำภาอายุหกสิบแปดปีเป็นชาวโคราช

แต่ออกมาเรียกร้องให้ลูกหลานทายาท
ตัวจริงของเท้าสุรนารี

นิ่งเฉยกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ต้องเอาคนผิดมารับผิดชอบ
ทำแบบนี้มันเท่ากับหยามมันเท่ากับลบหลู่อะ
เพราะทั้งหมดมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ชาวโคราชเองเขาก็มีความเชื่อแบบนี้

ถึงแม้ว่าเธอไม่ได้เป็นทายาทตัวจริงของย่าโม
แต่หนึ่งในชาวโคราช

แล้วชาวโคราชเองก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
พยายามที่จะกดดันให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
เร่งตามหาตัวผู้ก่อเหตุ
มารับผิดชอบให้เร็วที่สุดค่ะ ยายก็อยากให้คนที่เป็นหลานแท้ๆเนี่ยออกมา
ออกมาเลยมาปกป้องบรรพบุรุษของเรา ซึ่งรูปอย่างนี้คนทั่วไปจะมาลบหลู่ไม่ได้
มาเป็นร้อยๆปีแล้วท่านย่าโมก็ดีอยู่แล้วปกป้องบ้านเมืองมาให้ลูกหลานถึงทุกวันนี้ดีมากเลยแล้วเรามาทำอย่างนี้ ก็รับไม่ได้ อืมแม่ย่าโมเนี่ยคือชาวโคราชเขาเชื่อว่า
เป็นคนที่เป็นวีรสตรีนะ
ที่ไปกรอบกู้เมืองย่าโมเหมือนที่ภูเก็ต

เท้าเทพกษัตรีเท้าศรีสุนทร

คุณผู้ชมทีนี้ทางจังหวัดว่าไง
ทางจังหวัดบอกว่าก็จะระดมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ที่เป็นคนแรกที่ทำเรื่องแบบนี้เนี่ยนะคะ

ไปแจ้งความเอาผิดที่สพเมือง

เพราะเพราะว่าคนที่ไปแจ้งความเนี่ย
เขาไม่ได้เป็นทายาทของย่าโม
ไม่สามารถเอาผิดเรื่องของการหมินประมาท

ชาวโคราชบอกว่าใครที่เป็นทายาทตัวจริง

สู้ด้วยกันเอาผิดคนที่ทำพฤติกรรมแบบนี้